ส่วนนี้จะพาไปดูที่อุดรธานีบ้างเรื่องของบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับร้านใกล้เคียงกันคือมีร้านพ่อค้าขนมหวาน
กับร้านพ่อค้าซักรีด ปรากฏว่าคือร้านอยู่ติดกันเลย
แล้วก็เกิดความไม่พอใจกันมาอยู่เนืองนะคะเรื่องของไม่ให้ไปจอดรถหน้าร้านกัน
เรื่องของการไปสตาร์ทเครื่องแล้วเบิ้ลเครื่องแล้วควันเข้าร้าน
ครับโอ้โหแล้วทีนี้ปรากฏว่ามาถึงจุดที่ฟิลขาดค่ะ
พ่อค้าร้านขนมหวานเนี่ยทนไม่ไหวเอาเหล็กไปฟาดหัวลุงร้านซักรีด

มันเป่าดัดปีได้เป่าดัดเลย เป็นไรวะพี่ มาอยู่ไส มานั่นแหละเอาน้ำมันเสียเลือดอยู่
โทรเอาตำรวจมาก่อนนะ มันแจ้งตำรวจยัง
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
เนี่ยนะคะต้องขออภัยคุณผู้ชมคือภาพเป็นเทาเพราะว่ามันเป็นเลือดอะนะ
โอ้โหเลือดอาบกันเลยทีเดียวนะคะสภาพของนายสุทธิชัยบทมาศอายุห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าของร้านซักรีดเนี่ยนะคะที่เห็นถูกนายวิเชียนพาสัญจรอายุสี่สิบหกปี
เจ้าของร้านขนมไทยซึ่งก็ติดกันนี่แหละเห็นไหมคะ ครับ
เนี่ยล็อกมันติดกันเลยเนี่ยนะคะปรากฏว่าเขาใช้ท่อนเหล็กยาวประมาณหนึ่งเมตร
ฟาดใส่ศีรษะด้านซ้ายทำให้เลือดอาบทั้งตัวเป็นแผลแตกลึก
เย็บถึงสี่เข็มและหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการไปแจ้งความกันไว้ที่สพเมืองอุดรธานีแล้ว
ตัวนายสุธิชัยซึ่งเป็นเจ้าของร้านซักรีดที่ถูกตีหัวเนี่ย
บอกว่าเมื่อวานช่วงเย็นจะออกไปตลาดก็เลยสตาร์ทรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้
สักพักค่ะผู้ก่อเหตุก็วิ่งถือเหล็กมากระหน่ำฟาดที่ศีรษะ
ชุนละมุนกันก่อนจะมีคนมาช่วยกันแยกออก
คาดว่าควันถ้อยเสียของรถจักรยานยนต์เนี่ยก็คงฟุ้งเข้าไปในร้านมั้ง
ก็เลยไม่พอใจเพราะก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันมาก่อน
ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะโดยคนที่ถูกตีหัวเนี่ย
บอกว่าจะยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะบุกมาทำร้ายถึงในบ้าน
ส่วนฝั่งนายวิเชียนบ้างค่ะผู้ก่อเหตุบอกว่า
ปัญหามันสะสมมานานแล้วมีลูกค้ามาซื้อขนมหน้าบ้านของตัวเองทีไรเนี่ย
คนเจ็บออกมาไล่ค่ะบอกว่าให้ไปจอดรถที่อื่น
แล้วก็บอกว่าควันรถลูกค้าเขาเนี่ยทำให้ผ้าร้านเขาเหม็น
อะทีนี้วันเกิดเหตุคนเจ็บมาสตาร์ทเครื่องรถ
แล้วก็หันถ้อยเสียมาทางหน้าร้านของเขาอีกเขาเลยทนไม่ไหวแล้ว
ถือท่อนเหล็กออกไปขู่ทีนี้ออกไปขู่อย่างเดียว
มีการท้าทายพูดท้าทายกัน ก็เลยเหลืออดใช้ท่อนเหล็กฟาดคนเจ็บไปเลย อ๋อครับ
เขาบอกว่าหลังจากนี้ว่ากันไปตามกฎหมายเลยนะไม่ยอมขอโทษอะค่ะ
ฟังเสียงของทั้งสองฝ่ายกันหน่อยนะคะ
กวดหลายเนอนรถรถใส่สองที่บ่ล่ะมันอาจจะเข้าไปได้บ้านบ้านมัน แต่มันจังสิมันคิดถ้ามันเนี่ยเวลารถลูกค้ามันจอดกวนเข้าบ้านผมเลย มันคือบ่คิดเนี่ยตามมุมกลับนะ ตามความเป็นธรรมนะมันต้องมันต้องคิดทางผมนะผมก็ที่เรียกร้องความเป็นธรรมผมบัดนี้ ว่าผมเจ็บขนาดนี้ มันถึงมีคำ เยียวยาคำขอโทษคำเอียงขึ้นไหมผมบ่
อ่าเนี่ยนะคะก็จะเห็นนะคะว่าทางฝ่ายคนเจ็บบอกมาแล้วอ่าลองฟังผู้ก่อเหตุกันหน่อยค่ะ
ติดเครื่องเบิ้ลเครื่องใส่ แล้วก็ ควันมันเข้ามาหน้าบ้านเราก็เข้าไปนั่ง เขาไปนั่งอยู่ที่เยอะเนี่ย ทีนี้
พอมีลูกค้าเข้ามาอีกชุดที่สอง ทำอีก ทำอีกเหมือนเดิม ผมว่าโอ้ไม่ไหว
มันมันหมดความอดทนอะครับพี่ ตอนแรกว่ากะว่าจะขู่มันท้ามันอะไรขนาดนั้น
คือมันสะสมมานานเราก็ ปั๊บเลยทีเดียว
ทีนี้ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวเราเองก็เลยลงพื้นที่ไปอีกรอบนึงค่ะ
ก็พบว่าร้านขนมไทยคู่กรณีเนี่ยปิดล็อกประตูบ้านตั้งแต่เช้าไม่มีคนอยู่
ก็เลยไปคุยกับนายสุธิชัยเจ้าของร้านซักรีดที่เป็นคนเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่กว่าถ้าคู่กรณียอมมาขอโทษก็พร้อมจะอภัย
แต่เรื่องคดีไม่ยอมความค่ะหลังจากนี้ต่างคนต่างอยู่และไม่คิดแก้แค้นด้วย
ทางด้านตำรวจสภเมืองอุดรธานีบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเลยนะคะแต่ถ้าหากพูดคุยตกลงกันได้ด้วยดี
เพราะว่าทั้งคู่ก็ร้านอยู่ติดกันเนี่ยก็น่าจะดีเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหากันในภายหลังนะคะ
แหมนะอยู่ติดกันอย่างนี้เจอหน้ากัน ทุกวันด้วยนะคะใช่ครับ
เปิดประตูมาก็เจอหน้ากันแล้ว ขอให้จบได้ด้วยดีนะฮะ ใช่ ค่ะ